คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มีดราม่าร้อนๆมาเสิร์ฟคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ
สำหรับพิธีกรฝีปากก้าพี่พศอานนท์ของเรานี่แหละโอ้โหช่วงนี้โดนหนักเหลือเกินนะคะ
ล่าสุดค่ะเขายื่นข้อเสนอว่าจะช่วยเหลือน้องไทเกอร์ค่ะ
อดีตดาราเด็กที่ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะคะ
ทุนทรัพย์เป็นเด็กเรียนดีแต่ว่าขาดทุนทรัพย์ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ถูกโยงว่า
เกาะกระแสข่าวนี้ดึงน้องมาเล่นหนังซะเลยหรือเปล่าคะพี่พศอานนท์ ค่ะ
ร้อนไปถึงพี่พศค่ะต้องรีบออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว
ยืนยันนะคะว่ารู้จักน้องจากไอจีและต้องการช่วยเหลือเรื่องค่าเทอม
เพราะอยากจะสนับสนุนเด็กเก่งแต่ขาดทุนเรียนไม่ใช่จะเอามาเล่นหนังอย่างที่เป็นข่าวค่ะ
ขณะที่เพจแหม่มโพดำนะคะเปิดข้อมูลอีกด้านอ้างว่าเพื่อนในห้องเรียนของน้องไทเกอร์เนี่ย
ยืนยันว่าเพื่อนเป็นว่าเพื่อนเป็นเด็กดีขยันและเก่งแต่เพิ่งจะไปเริ่มทำงานพิเศษเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง
และอยากให้สังคมสนับสนุนให้ช่วยตัวไทเกอร์ที่ต้องการทำงานแลกเงินมากกว่าเป็นการเรียรัยนะคะ
และบอกด้วยว่าตัวไทเกอร์ได้รับทุนสนับสนุนการศึกษาจากโรงเรียนอยู่แล้ว และเชื่อว่าเมื่อเข้ามหาวิทยาลัยก็สามารถติดต่อเรื่องขอทุน
และกู้ยืมกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาได้อยู่แล้วคือจริงๆทุกสถาบันเขามีกองทุนเพื่อการศึกษาอยู่แล้วนะคุณ
ส่วนในอินสตาแกรมของน้องไทเกอร์ค่ะล่าสุดได้มีการโพสต์ภาพนะคะพร้อมกับข้อความขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ
ยืนยันว่าจะไม่เลิกทำงานพิเศษและจะตั้งใจเล่าเรียนไม่ให้ทุกคนผิดหวัง
ส่วนใครที่คิดร้ายหรือว่ามองในแง่ลบตัวเองขอให้อภัยและเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาและเชื่อในตัวเขาค่ะ
และในวันนี้เองนะคะน้องไทเกอร์และคุณแม่เดินทางมาออกรายการรถปลดทุกข์
พร้อมกับเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่ายืนยันไม่คิดจะออกมาเรียกร้องความเห็นใจหรือขอรับเงินบริจาค
แต่ต้องการใช้ความสามารถของตัวเองแลกเงินไม่ทางใดก็ทางหนึ่งล่ะ

มาแบบขอบริจาคนี้แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมอยากที่จะได้เงินมาด้วยแลกความสามารถมากกว่าครับ
เพราะว่าการขอบริจาคมันจะทำให้ผมกลายเป็นเหมือนห้าปีที่แล้วซึ่งมันเป็นบาดแผลยังฝังมาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้
ผมอยากที่จะใช้ความสามารถของผมก็เผื่อว่าจะให้มันสมศักดิ์ศรีอะครับ
ผมก็พยายามต่อสู้เต็มที่แล้วแต่ว่าบางทีผมก็ ไม่ไหวจริงๆครับก็ต้อง เป็นการสุดวิสัยครับ น้องบอกนะแล้วก็ ยืนยันด้วยว่าขอใช้ความสามารถในการแลกเงินมาแล้วกัน ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เองเนี่ยน้องเนี่ยพยายามที่จะติดต่อ ขอไปทำงานในวงการบันเทิงขอกลับเข้ามา ทำงานในวงการบันเทิงซึ่งถ้าพี่พจน์อานนท์เนี่ยเขาเห็นถึงความสามารถดิฉันว่าก็ไม่น่าแปลกนะถ้า เขาจะสนับสนุนนะคุณ ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่หรือไม่ก็ให้น้องเรียนไปก่อนตั้งใจเรียนไปก่อนก็ได้นะคะ เส้นทางในวงการบันเทิงเนี่ยอีก ถูกต้อง ค่ะ
ประสบความสำเร็จนะคะเป็นกำลังใจให้มากันที่